ส่งไลน์เข้ามาพูดคุยเรื่องของข่าวสารต่าง

แล้วก็ในช่วงนี้เราเริ่มกันที่เรื่องของประเด็นอาชญากรรมกัน
ใช่ค่ะก็คือเรื่องของการปูพรมตรวจค้นยาเสพติด
ซึ่งตอนนี้ก็แพร่ระบาดทั่วประเทศนะคะ
แต่ว่าประเด็นใหญ่ที่ต้องติดตามกันก็คือ
ตำรวจได้ปรูพรมตรวจค้นเครือข่ายยาเสพติด
ของนายวิระหมื่นจดากว่า เจ็ดสิบ จุดทั่วประเทศนะคะ
ล่าสุดวันนี้นะคะก็สามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาคนสำคัญ

พร้อมทั้งยึดของกลางแล้วก็มูลค่าทรัพย์สินนี้กว่า สี่ร้อย ล้านบาทนะคะ
ติดตามเรื่องนี้นะคะจากคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ

ปฏิบัติการในครั้งนี้เริ่มขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานะครับ
ซึ่งผู้ต้องหาทั้งสองคนที่ถูกจับกลุ่มได้นั้น
ตำรวจบอกนะครับว่าทำหน้าที่ประสานงานกับผู้ค้ายาเสพติดรายใหญ่
ซึ่งเป็นผู้ค้าที่อยู่ในประเทศเพื่อนบ้านครับ
ปฏิบัติการขุดรากถอนโคนขบวนการค้ายาเสพติดในครั้งนี้เริ่มขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานะครับ
โดยพลตำรวจตรีพรชัยเจริญวงศ์ผู้บังคับการปราบปรามยาเสพติดสามกองบัญชาการปราบปรามยาเสพติด
ส่วนที่กำลังร่วมกับตำรวจภูทรภาคห้าและเจ้าหน้าที่ปปศ.
โดยแบ่งกำลังออกเป็น สิบสอง ชุด ตรวจค้นพื้นที่เป้าหมาย สิบห้า จุดทั่วจังหวัดเชียงใหม่
คืออำเภอเมืองเชียงใหม่สองจุด ขออภัยครับ คืออำเภอเมืองเชียงใหม่จำนวน สิบสอง จุด อำเภอฝาง สอง จุด และอำเภอชัยปราการ หนึ่ง จุด
ซึ่งทั้งหมดเป็นเครือข่ายของนายวีระหมื่นจดาผู้ค้ายาเสพติดรายใหญ่ในประเทศเพื่อนบ้าน
ปฏิบัติการในครั้งนี้ตำรวจสามารถจับกลุ่มนายอภิชาติหาทัยทัศน์และนายฉัตรดนัยเกียรติวงศ์
ซึ่งเป็นสองผู้ต้องหาตามไหมจับฐานสมคบกันเพื่อกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด
และสนับสนุนหรือช่วยเหลือผู้ที่กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด
พระราชบัญญัติมาตรการในการปราบปรามผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด
ซึ่งทั้งสองคนทำหน้าที่ประสานงานระหว่างผู้ผลิตยาเสพติดในประเทศเพื่อนบ้าน
เพื่อนำยาเสพติดส่งไปยังปลายทางในภาคต่างของประเทศ
โดยตำรวจนำตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนไปค้นคอนโดหรูย่านิมมารเหมินซอยสิบห้า
พบอาวุธปืนสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารและรถยนต์จำนวนหลายรายการ

ซึ่งมีทั้งสถานบันเทิงโชว์รูมแต่งรถยนต์และสวนส้มขนาดใหญ่
มูลค่าทั้งหมดนั้นรวมกว่าสี่ร้อยล้านบาท
ด้านพลตำรวจตรีพรชัยเปิดเผยนะครับว่า
ตำรวจสามารถแกะรอยผู้ต้องหาทั้งสองคนได้จากการขยายผลจับกลุ่มผู้ต้องหาในเครือข่ายหมื่นจดาเมื่อปีที่แล้ว
โดยพบว่ามีการโอนเงินค่ายาเสพติดมายังบัญชีต่างจำนวนหลายบัญชี
และพบว่าค่ายาเสพติดที่ได้มานั้นถูกนำมาใช้ดำเนินธุรกิจในรูปแบบต่าง
สถานบันเทิงโชว์รูมแต่งรถและไร่ส้ม
ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้รวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดก่อนที่จะออกหมายจับผู้ต้องหาทั้งสองคนในที่สุดครับ
สำหรับผลการปฏิบัติการทั้งหมดนั้นจะถูกนำไปแถลงข่าวอีกครั้งที่สำนักงานปปสภาคห้าจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
โดยมีรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคือพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขานเป็นผู้เดินทางมาแถลงข่าวด้วยตนเองอีกด้วยครับ
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานสดจากถนนนิมมานเหมินจังหวัดเชียงใหม่ครับ